ที่ต้องเรียกแบบนี้เพราะว่าจะพาไปกินข้าวเม่า

ไปที่นี่ค่ะโรงศรีชุมชนวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรบ้านคลองเจริญหมู่สี่
ตำบลท่าพุษาอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร

เดี๋ยวก่อนสิคุณก็ต้องเริ่มจากการไปเกี่ยวข้าว
ใจเย็นคุณจะมากินเลยไม่ได้
ต้องไปเรียนรู้วิถีการทำของชาวบ้านเขาด้วย
เพราะที่นี่นะเขาอนุรักษ์วัฒนธรรมด้านอาหารพื้นบ้านเอาไว้อย่างเหนียวแน่น

เป็นอาหารหวานอย่างหนึ่งของชาวไทยที่ประกอบอาชีพทำนานะคะ
ซึ่งปัจจุบันนี้ค่ะทางกลุ่มเกษตรแห่งนี้ก็ได้แบ่งพื้นที่ปลูกข้าวเหนียวเอาไว้ทานเอง
ส่วนหนึ่งเพื่อเป็นการลดรายจ่ายในครัวเรือน
ส่วนหนึ่งก็อาจจะทำขายให้กับชุมชนต่อไป

คุณต้องเริ่มจากเอาเขียวค่ะเดินเข้าไปในทุ่งนา
ไปเกี่ยวต้นข้าวเหนียวที่รวงไม่แก่จัด
เสร็จแล้วได้มาปุ๊บคุณก็ต้องใช้ปลายช้อนเนี่ยค่ะ
ค่อยขูดเมล็ดข้าวออกจากรวงให้หมด

พอได้เสร็จแล้วก็เอาไปคั่ว
ตั้งกระทะที่ตั้งไว้แล้ว
ไฟร้อนพอสมควรเนี่ยนะคะ

ด้วยการใส่ใบเตยลงไปตอนที่คั่ว

ตอนที่คั่วเนี่ยก็จะหอมแบบนี้
ตำเสร็จแล้วก็คือเพื่อให้เปลือกมันกระเทาะออกค่ะ
สำหรับขั้นตอนนี้ต้องออกแรง

พอตำเสร็จแล้วค่ะก็เป็นขั้นตอนการแยก
เล็ดข้าวออกจากเปลือกนะคะ
โดยตักข้าวที่ตำแล้วในครกเนี่ย

เอาไปฝัดเปลือกข้าวออก

ตำเพื่อผัดเปลือกออกแบบนี้
ทำซ้ำวนไปวนมาจนเหลือแต่

เล็ดข้าวจะมีทั้งสีขาว

ไม่ได้ว่าใส่อะไรเพิ่มเติมเข้าไป

คุณก็จะได้ข้าวเม่าที่

เกลือน้ำตาลทรายมะพร้าวนิดหน่อย
ทานกันแบบอร่อยอย่างนี้เลย

สืบทอดต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นนะ

ถือว่าเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางจิตใจ

เพราะว่ากระบวนการทำจะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่า

หนุ่มสาวจะได้พบปะพูดคุยกัน
อาจจะลงเอยด้วยความรักความสามัคคีกันก็ได้

ไม่ห้ามเลยเหรอ ดี ไม่ห้ามไม่ห้าม

ไปตามหาครกหาสากดีกว่า